รอลูกหลาน นี่ก็หกโมงแล้ว
ลูกหลานยังไม่มาเลยไม่รู้ไปรถติดอยู่ไหน
แล้ววันนี้อากาศก็ร้อนเนอะ
สวัสดีจ้า วันนี้วันคนชราหรือว่าผู้สูงอายุแห่งชาติ
ก็เลยมาสภาพนี้ขออภัยไม่คว่ำก็หงาย
วันนี้ได้แค่นี้ยืนตรงไม่ได้จ้า
วันนี้อากาศร้อนนะสงการปีนี้แปลก
ปกติฝนมาทุกปีแต่ปีนี้ฝนน้อย
ร้อนหนักเป็นพิเศษอะดูนี่หลานๆเอ้ย
ในภาพถ่ายเนี่ยตรงนี้เนี่ยความร้อนสีแดงเข้มเนี่ย
มันอยู่ตรงกลางของประเทศพอดี
มาตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างแถวพิศนุโลก
แล้วก็ลงมาถึงกรุงเทพโอ้โหวันนี้ร้อนจริง
มันร้อนอย่างนี้ได้ยังไง
ยอมความร้อนเมื่อวานนี้อยู่ภาคเหนือ
ตอนนี้ขยับลงมาอีกนิดนึง
แล้วมีห่อมความร้อนประเทศเพื่อนบ้านอีกสองจุด
โอ้โหประสานพลังกันเลยทีนี้
ร้อนมากร้อนมายวันนี้หลานเอ้ย

ปีนี้สงการฝนน้อยฝนน้อยดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
จะเห็นว่าฝนโอ้โหภาคใต้มีนิดนึง
มีกระหย่อมนึงหนุนแถวแถวกระบี่พังงา
ใครไปเที่ยวเช้านี้อาจจะมีฝนปล่อยนิดหน่อยนะ

ต่อไปเลยฝนมันจะมาเมื่อไหร่

ฝนไม่ต้องเป็นห่วงไปเที่ยวสนุก

มันก็ต่ำตามไปด้วยหลานเอ้ย
ใครที่จะไปชิวชายหาดแถวภูเก็ต

ชิวไปเลยนั่งกอดอกอาบแดดไปเลย

แต่สิ่งที่ต้องติดตามคือ

เขาบอกว่ามันจะมีพายุสองลูก
พัดถล่มประเทศไทยว่างาน

แต่เป็นฝนที่เกิดจากลมหนาว
มาปะทะกับความชื้นแล้วก็ลมทะเล
เตรียมรับมือดูรู้ก่อนร้อนหนาวจากทางไทยรัฐทีวี
แต่วันนี้ถ้าลูกหลานมาถึงจะพาไปเที่ยวบึงมรเพชร
บึงบรเพชรเขามีจระเข้
โอ้โหปล่อยกันตั้งสิบหกตัว
ก็มันก็เป็นวิธีการของเขานะหลายคนมองก็สงสาร
แต่ปล่อยไปตั้งสิบหกตัวพอลงไปบึงบรเพชรก็ได้ไหว้แหวกไหว้สนุกสนานแล้ว

เจ้าจราเข้เอ้ยเอาเอาลงไปเล่นให้สนุกสนานนะ
พอสงการเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนไปดูเด็กชอบดูสัตว์
นอกจากนี้มีกวางดาว มีกวางรูซ่าด้วย

สงการแบบนี้ใครก็อยากไปทำบุญ
พาไปดูวิธีการทำบุญของชาวปาจีน
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุก
เขาขนดินมาถมดินในวัด

ถมที่รุ่มต่ำมีน้ำขังไงมันสูงขึ้น
ปรับภูมิทัศน์ให้กับวัดแหลมหิน
จะได้เป็นที่ที่ไม่มีน้ำท่วม
แล้วก็ปรับภูมิทัศน์เดี๋ยวเอาย่ามาลงแหละเอาด้นต้นไม้มาลงให้มันสวยงามต่อไป

รอต่อไปรอหลานต่อไป
แต่ว่าอย่าลืมนะใครกลับบ้านไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยลดน้ำดำหัว
อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยเด้อ
ตอนนี้หลานยังไม่มาก็เลยไม่ได้ใส่อยู่คนเดียว

เสียงมาจากไหนเสียงเพลง เอ้ยไหนอะ ยังไม่เห็นต้นตอเสียงมันจะเสียงมาแล้วอ้าวมาแล้ว
โอ๊ยปวดหลังเต้นไม่ได้เหรอเอาแต่เอานิดนึงแล้วกันเอาหลานสวัสดี